ดูเรื่องต่อไปดีกว่านะบางคนเนี่ยเขาบอกว่านอนหลับมาก หลับแบบเป็นคนที่หลับลึกหลับสนิทหลับขนาดที่ว่าเพื่อนจะแกล้งเนี่ยก็แทบจะไม่รู้สึกตัวแล้วเพื่อนตัวดีเนี่ยก็ชอบแกล้งเหลือเกินเวลาที่คนนอนหลับอะ ค่ะ อาอืมอืม
เฮ้ย น้องใบตอง นี่มันเลื้อยไปไหนเนี่ย
เลื้อยไป โอ้โห

ชัดเจนมันต้องโอ้โห

อีกตัวอยู่ไหนมันจะไปหาเพื่อนมันจะพลัดหลงกับเพื่อน แล้วมัน อ๋อ
ไม่รู้แต่เห็นไอ้เนี่ยผมตัวนี้ผมว่าน่าจะเป็นงูงูเหลือม

เห็นไงยังไม่เห็น เพราะเรายังไม่เพราะเรายังไม่เห็นว่า มันเป็นงูพันธุ์อะไรเพราะเราไม่เห็นไง
แต่เอาจริงถ้าเป็นคุณถ้าคุณเป็นพลฐานคนนี้คุณนอนอยู่อย่างนี้
แล้วคุณลืมตามาเจอเพื่อน เพื่อนไต่ขาขึ้นมาอย่างนี้

ผมก็จะบอกว่าทำความรู้จักกันนะ
หมายถึงทำความรู้จักผมกับเจ้างูตัวนี้
กับงู อ๋อเหรอคุณจะคุยกับงู เออ ได้ไง ก็เราก็เป็นเพื่อนกัน คือมันอยู่
แบบระยะประชิดแล้วปฏิเสธไม่ได้แล้ว อาจจะคิดว่าเป็นเพื่อนแต่จริงมัน
อาจจะเป็นแค่จิ้งจกที่เป็นเพื่อนกับงู หรือเปล่า
ไม่ก็เพื่อนกันนายเหลือมเราอาจจะหลามก็ได้

น่ากลัวจังเลยแต่เอาจริงอย่าไปเล่นอะไรพิเลนแบบนี้
เพราะบางคนที่เขากลัวงูมากเนี่ย
ตื่นมาเจอแบบนี้ช็อกได้นะ
เล่นอะไรพิเรนพิเรนแบบนี้เลยค่ะคุณค่ะ

โอ้โห น่าเห็นใจ
โอ้ จะหายใจคว่ำ